เรื่องนี้กันหน่อยนะคะฟ้าครึ้มในช่วงนี้ค่ะ
ฝนตกพายุมานะคะขอส่งความเห็นใจไปถึงชาวสวนทุเรียนเลยค่ะ
เพราะว่าช่วงนี้ต้องบอกว่าทุเรียนออกแล้วก็กำลังอยู่ในช่วงเก็บเกี่ยว
แต่ว่าสวนที่จันทบุรีค่ะอันนี้คือเจอพายุเมื่อวันก่อนเนี่ย
ปรากฏว่าสวนสวนนี้เนี่ยทุเรียนอายุ สามสิบ ปีโค่นล้มไปหลายต้น
ลูกทุเรียนร่วงระนาวค่ะ
ตัดเลย ต้นก็ไม่เหลือ
นี่แหละค่ะโอ้โหทุเรียนประคบประงมมาทั้งปีคุณนัทพงศ์
เงินทั้งนั้นที่กำลังจะเข้ากระเป๋า
คือใส่ปุ๋ยนะคะดูแลประคบประงม
กำลังจะได้ตัดอยู่แล้วนะคะคนซื้อก็รอที่จะกินทุเรียนอยู่แล้ว
แต่พายุที่มาเมื่อวันก่อนเนี่ยค่ะทำให้สวนของเธออยู่ในสภาพนี้คือกลั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่อะ
คือเธอก็ไลฟ์นะลงสวนหลังจากพายุสงบลงสวนไปดู

ชาวสวนก็ไปดูว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างกับสวนตัวเองคือเชื่อว่าพายุมาก็นอนไม่หลับนั่งไม่ติดอยู่แล้ว
นะคะแต่ลงไปแล้วเจอสภาพแบบนี้เขาบอกกลั้นกลั้นโฮไม่อยู่จริง
นี่คือทุเรียนพันหมอนทองค่ะ
ร่วงหล่นเสียหายจำนวนมากเลย
พร้อมกันนี้ก็เป็นต้นทุเรียนด้วยนะคะ

โค้นล้มเสียหายร่วมสิบต้นนะคะ
คือเราได้ยินเสียงเมื่อสักครู่นี้คือเสียงของผู้หญิง
คือฟังแล้วแบบเห็นใจสงสารเลยค่ะ
มีคนโพสต์คลิปนี้เมื่อตอนที่ลมพายุฝนมันกระหน่ำช่วงเมื่อวานนี้ตอนสี่โมงเย็น
นี่เป็นเหตุการณ์ที่สวนทุเรียนหมู่สี่ตำบลพลวงอำเภอเขาคิชกูฏจังหวัดจันทบุรีนะคะ
เสียงเมื่อสักครู่นี้เนี่ยค่ะคือเสียงของคุณสรินทร์ทิงโปร่งค่ะ
ก็พาเดินดูจุดที่ได้รับความเสียหายในสวนกว่าสิบไร่
ทุเรียนล้มประมาณสิบต้น
ทุเรียนไม่ต้องพูดถึงค่ะอยู่ข้างหลังเธอนั่นนะคะ
รวมแล้วเนี่ย สามพัน กิโลกรัมคุณณัฐพงศ์
โอ้โหคุณสรีทรบอก
เป็นเงินเท่าไหร่สามพัน ไม่รู้เท่าไหร่อะ
แล้วนี่คือน้ำพักน้ำแรงทั้งปีรอเวลานี้
สารคุณวราพรสามพันกิโลเนี่ย นะคะ
คือเธอกับสามีคุณประสิทธิ์เนี่ย
พอฝนหยุดก็ลงสำรวจแล้วก็ไลฟ์ไปด้วย
พอเห็นเท่านั้นแหละนะคะกลั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่ค่ะ
แทบขาดใจความหวังทั้งหมดก็ฝากไว้กับทุเรียนรุ่นนี้
แล้วก็ทั้งสวนยังไม่เคยเก็บแม้แต่ลูกเดียวสำหรับปีนี้
นี่คือล็อตแรกเลยที่จะเก็บค่ะ
ยังไม่ได้เก็บสักลูกหนึ่งนะคะ

ผู้สื่อข่าวเราบอกว่ามีพ่อค้ามาติดต่อขอรับซื้อนะคะ
จะเอาไปเข้าโรงงานเพื่อกวนแล้วก็เอาไปผลิตเป็นไอศครีม
รับซื้อกิโลกรัมละสิบเจ็ดบาท
ก็ยังพอดียังพอได้หน่อย
แต่ว่าจริงแล้วมันควรจะได้ราคามากกว่านี้นะคะ

เข้ามาสำรวจความเสียหายแล้วก็อยู่ระหว่างประเมิน